ของคุณแตงโมนิดาเนี่ยตอนนี้มีผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่สองคน
จากห้าคนบนเรือนะฮะก็คือคุณปอตนุพัฒน์

ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่เหลือเรื่องการขับเรืออะไรพวกนี้นะครับ อืม
ท่านผู้ชมจำได้เนี่ยนะฮะ ปอตนุพัฒน์เคยบอกว่าจะบวช
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม ใช่ค่ะคุณปอบอกว่าตัวเองเคยบวชมาตั้งหลายครั้ง
จริงแล้วตัวเองนับถือศาสนาพุทธถึงแม้ว่าครอบครัวจะนับถือศาสนาคริสต์ก็ตาม

คุณโรเบิร์ตก็จะบวชให้กับคุณแตงโมด้วย

คนก็ยิ่งตั้งข้อสังเกตว่าไหนบอกคุณโรเบิร์ตเขากังวลแล้วก็ห่วงผมเขามาก
เพราะว่าเพิ่งไปถักผมไปต่อผมมาอย่างนี้ค่ะ

ใช่ตอนที่ตำรวจจะขอตรวจดีเอนเอจากเส้นผมเขายังแบบระวังมาก
ไม่อยากจะให้ตำรวจเอาเส้นผมไปตรวจก็ตรวจอย่างอื่นแทน
แต่เอาเป็นว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละเขาจะบวชหรือไม่บวช
เป็นว่าทั้งคู่เนี่ยจะบวชและไม่ใช่ว่าเป็นแค่กระแสข่าวนะฮะ
ถึงขั้นไปติดต่อที่วัดแล้วนะครับ
วัดท่าไม้นะครับท่านผู้ชมครับวัดท่าไม้ที่อำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาคร บอกว่าจะขอบวช สิบหก มีนาคมนี้ ค่ะ
หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาละ อาจจะบวชก็ถ้าคนทั่วไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ถ้าสองท่านนี้จะบวชเนี่ยสองคนนี้จะบวชเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่ด้วยบวชได้ไหม
คดีแบบมันยังไม่จบมันยังแบบค้างคาอยู่เลยเนี่ย
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่วัดท่าไม้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่สมุทรสาครเพื่อจะไปหาความจริงเรื่องนี้
นี่คุณภูริพัฒน์บอกเข้าไปนี่เงียบเลย
ไม่เจอใครเลย ไม่เจอพระแม้แต่รูปเดียว
ไม่ใช่แล้วนะฮะคือพอดีตอนนี้ท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้นะครับ
ท่านพระอาจารย์อุเทนแล้วก็พระในวัดเนี่ย
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
จะกลับมาวันพรุ่งนี้ คุณภูริพัฒน์นี่ฮะก็เลยสอบถามโทรศัพท์ไปนะ
ไปหาพระเลขาของพระอาจารย์อุเทรนจ้าวาดวัดท่าไม้
ท่านยอมรับว่าโยมปอเนี่ยมาที่วัดท่าไม้จริง
มาหาท่านเจ้าอาวาสจริงมาขอบวชจริง

เนื่องจากทั้งคู่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์อุเทน
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยพระเลขาท่านบอกท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน ค่ะ คุณปอติดต่อมาขอบวชเหรอ ครับ ครับผม เขาเขาเขาติดต่อมาเมื่อไหร่ครับหลวงพี่ อืมไม่มั่นใจเลยเพราะหลวงพี่อยู่ที่ฝาง ไม่ทราบเรื่องไม่ทราบเรื่องว่าว่าคุณปอคุณโรเบิร์ตเขาจะจะ มาขอบวช ครับ เออเขา อ๋อแค่ ทราบเรื่อง
ว่าเขามาติดต่อขอบวชใช่ไหมฮะ อันนี้ พี่ไม่ทราบเรื่องเลยเพราะ เขาไปไปพบกับพระอาจารย์

เพราะว่าเขายังติดคดีความอยู่อะไรอย่างนี้ฮะ
แต่หลวงพี่ยังไม่มั่นใจเจตนาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่าน ว่าว่าว่าท่านจะให้ทำอะไรยังไงแบบ ครับ
คุณภูริพัฒน์ได้เจอกับแม่ชีที่ดูแลวัดด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชีท่านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
หลังจากที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ย
คุณปอคุณโรเบิร์ตมาที่วัดท่าไม้จริงนะฮะ

มาถึงนี่ขึ้นไปบนโบสถ์เลยไปไหว้พระประธาน
ทีแรกเนี่ยแม่ชีท่านบอกท่านก็จำหน้าไม่ได้หรอก
แต่มีคนอื่นเห็นจำได้บอกเอ้าสองคนนี้เนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย
สองคนนี้เนี่ย คือพอคนเห็นแล้วบอกว่ารู้ว่ามาติดต่อที่วัดจะขอบวช

แม่ชีเองท่านยังสงสัยว่าจะบวชได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอฟังท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละว่าท่านจะเออให้บวชได้หรือไม่ได้อย่างไร
ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้ พระที่วัดแห่งนี้
ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะตกลงบวชได้หรือบวชไม่ได้อะไรยังไง

คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับนี่เลยฮะผู้ที่จะตอบได้ดีที่สุด
ท่านผู้ชมครับจะบวชต้องมีพระอุปชา
และในพื้นที่วัดท่าไม้เนี่ยต้องให้พระรูปนี้ครับ
ท่านจ้าวาดวัดท่ากระบือท่านเป็นพระอุปชาในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน
พระครูสิริสาคอนธรรมนะฮะ
ท่านบอกเลยว่าหากใครจะมาบวชในวัดในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนเนี่ย
ท่านต้องเป็นพระอุปชาบวชให้
และท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยโยม
ไม่ใช่แค่ข่าวไม่ใช่แค่ติดต่อ
แต่เขามาขอบวชจริงสิบหกมีนาคมนี้
ก่อนหน้านี้อาทิตย์ก่อนเนี่ยโยมปอเนี่ยให้พระเลขาของเจ้าวาดวัดท่าไม้
ติดต่อมายังพระอุปชาเพื่อแจ้งจะขอบวชแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นได้ปฏิเสธไปบอกว่าอัตมาคงไม่สามารถบวชให้โยมได้
เพราะโยมเนี่ยมีคดีความอยู่เป็นข้อต้องห้ามของคณะสงฆ์ไม่สามารถบวชได้
พระอุปชาท่านบอกเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ยังขัดข้องอยู่เพราะว่าพออุปัชฌาย์จะมีระเบียบไง
ผู้ที่มีคดีความอะไรจะต้องต้องตรงนั้นก่อน ต้องต้องต้องให้เรียบร้อยก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ทางพระอุเทนเนี่ยให้เลขามาบอก โอ้ใช่ใช่ผู้ช่วย
ผู้ช่วยท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยท่าน
มามาติดต่อบอกว่าตอนนี้ยังยังขัดข้องยังยัง
บวชไม่ได้แล้วระเบียบคณะสงฆ์มีอยู่

โอ้โหนี่ฮะผมนี่กราบนามัศกาล

คือไม่ใช่หมายความว่าไม่อยากให้คุณปอหรือคุณโรเบิร์ตบวชนะ
แต่พระอุปชาหลายที่ไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ

นี่ฮะเราไปได้เอกสารมาเนี่ย
นี่เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่จะบวช

มีอยู่มากมายหลายข้อมีอยู่ยี่สิบสองข้อ
นี่ฮะพระครูสิริสาคอนธรรมเนี่ย
ท่านพระอุปชาในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ
ท่านบอกว่าคือถ้าจะบวชต้องตอบคำถามเรื่องพวกนี้ก่อน
แล้วคุณปอคุณโรเบิร์ตมีอยู่สองข้อเนี่ย
เป็นคนทำความผิดหลบหนีอาญาแผ่นดินใช่หรือไม่
ตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้หลบหนี

ระหว่างการต่อสู้หรือว่าดำเนินคดี
ข้อสิบแปดเป็นคนต้องหาในคดีอาญาใช่หรือไม่
อันนี้ใช่ท่านก็เลยบอกว่าบวชให้ไม่ได้ ค่ะ

เอาละต่อให้ยังไงก็แล้วแต่

ก็คือพระครูสุริสาคอนธรรมท่านบอกว่า
จิตใจของโยมปอกับโยมโรเบิร์ตเนี่ย
ณขณะนี้เนี่ยต่อให้บวชเนี่ย แต่มันยังจะร้อนรุ่มอยู่
หรือเปล่า ผลบุญมันจะเกิดขึ้นหรือมันจะส่งผลถึง ค่ะ
คุณแตงโมหรือเปล่า ท่านแนะนำให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการตาม
ขั้นตอนของกฎหมายเพื่อจิตใจที่พร้อมกว่านี้ดีไหม จะได้
บวชอย่างสงบ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้อย่างแท้จริง ใช่ค่ะ
นี่นะฮะส่วนทางตำรวจนะครับพลตรีอุดรยอมเจริญนะฮะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านบอกว่าในส่วน
ของปอกับโรเบิร์ตเป็นผู้ต้องหาได้ประกันตัว แล้วก็ไม่
มีพฤติกรรมจะหลบหนี ในส่วนของการบวชเนี่ยถ้าถามทางตำรวจ
ไปไหนมาไหนหรือจะไปบวชหรือพำนักที่ไหนอยู่ที่ไหน
ยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เรียกตัวคุณก็ต้องมาแต่
ถ้าจะบวชก็ต้องขึ้นอยู่กับทางวัดแล้วทางสงฆ์แล้วว่าบวชได้หรือไม่
วันนี้ก็ชัดเจนว่าทางพระอุปชาท่านบอกว่าบวชไม่ได้บวชให้ไม่ได้